ฉันว่างูมันยังไม่น่ากลัวเท่ากัญชัยเลย

เจองูกับเจอกัญชัยฉันตีหัวกัญชัยก่อนตีหัวงูนะ
จริงบ้านเลขที่ของเขาเนี่ย
แปด อืมห้าแปด แล้วไงห้าแปดจด

ถ้างูเนี่ยเวลาเขาเขาตีเขามีวิธีตีนะเว้ย หกแปด หกแปด

โอเค รายงานนะครับว่ามี

ซากต้นตะเคียนโบราณนะครับ
ความยาวเก้าเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
คาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปี
ชาวบ้านก็เลยมีการนำแป้งเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าเจอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนด้วย
เป็นเลขสามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์

สามห้าอีกแล้ว สามห้าห้าแล้วก็มีเก้าเก้าด้วย

ชาวบ้านเขาตีกันสามห้าศูนย์สามห้าห้าแล้วก็เก้าเก้า
วันที่แปดมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งเนี่ยนะ

ได้โพสต์ชุดภาพการล้างป่าช้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกด
โดยชุดภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นที่ฮือฮาของเรานักท่องเที่ยวโลกออนไลน์มากๆเลย
รวมไปถึงคอหวยทั้งหลายเนี่ยนะการขุดเอาศพเด็กทารกเพศชาย
ที่ฝังเอาไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะแต่ศพนั้นเนี่ยกลับไม่เน่าเปื่อย
ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์โอ้ตายจะกลายเป็นกุมารทองได้ไหมนี่
เขาถึงได้บอกว่านะคะหลายคนพากันเก่งว่านะคะ
เลขที่ถูกพ่นไว้หน้าหลุมศพคือเก้าเจ็ดนั่นไง
อีกแล้วเออเก้าเจ็ดมีอาจารย์สินแส
อยู่นางก็เอาแผงลอตเตอรี่มาแล้วอยู่ๆนิ้วก็ชี้ไป
แล้วกลายเป็นเลขนี้ ดู เลขอะไรยะ
เอ อ เออ ใครเป็นหนึ่งเห รอ

ก็มีแผงลอตเตอรี่อย่างนี้ไงแล้วนางก็เออไปชี้ดูแค่นั้นเอง
ยังไม่จบเรื่องงูอีกเหรอ ผมข้องใจนี่
ผมเลยผมเลยลองวาดดูนี่เห็นไหม
แล้วอีกตัวหนึ่งนี่สองเป็นงูเห็นไหม

นั่นงูหรือว่าตัวตะขาบอะไร น่าเกลียดไม่ได้มีสิทธิ์

ตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยนะฮะ
รูปปั้นที่ปกติจะอยู่ในในแม่น้ำเป็นรูปปั้นพญานาคเนี่ยนะฮะ
เป็นรูปปั้นที่ชาวบ้านเขาทำขึ้นมาไว้บูชา
ซึ่งเขาเชื่อว่าเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาปั้นขึ้นมาเพื่อถวายพญานาค
สวยสิพี่นี่นี่แต่เก่าแล้ว

มันมีเลขหกเลขศูนย์เห็นไหมล่ะ
ผมบอกแล้วมีหกนี่งู
อย่างนั้นเราวิ่งหกเลยไหม นี่งู

มีเหตุการณ์คลอดลูกบนรถนะฮะ

นี่แปดแปดสามหนึ่งคลอดบนรถ

อันนี้น่าซื้อแปดแปดสามแปดสามหนึ่งเนี่ย

เด็กผู้ชายคลอดบนรถเนี่ยยังไงก็ถูก

คุณก็ผมก็เห็นคุณเสียตังค์ตลอด
เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร
โปรดติดตามตอนต่อไป